โยนรัด
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

แล้ว
บอกไปแล้วใจชอบ
อยากได้
เกียบอกเกียบอกว่าเธอได้นะคือ

สวัสดีครับทุกคน

ได้อยากได้
เกียงเกียง

มันเคยไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

ตลอดยอดปัจจัยที่ของ
สาวชอบชอบชอบคอยจะ
เธอเบอร์โทรไป ถูกใจ
รัก ไวไว

Sao
ฉันพระเจ้า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

ท้อดิน
ดู มองเห็น
เสน่ห์แท้จริงจัง
ไปแล้วใจชอบ
อยากได้
เกียรติเกีย

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ตาโต ยอดปัจจัยที่พบ
สาวให้ทองชอบชอบคอยดาวเธอไปโทษไป ผูกใจให้รัก ไวไวใครบอกมันคุยคุยนั้นส
แม่สาวลอยอุ้ยนั้นชะนีแม่สาวเอวลอย
น้อยน้องชายน้องเต้นแล้วมาแกน้อยน้องน้อยจ้าผู้น้อยน้องแก